วันอันตรายของสงกรานประจำปีนี้
ก็คือนับวันแรกสิบเอ็ดไปจนถึงสิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมานะคะ
ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบสี่เมษายน

สปฐก็คือศูนย์ป้องกันอุบัติเหตุทางถนน

บอกว่าสี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะอุบัติเหตุลดน้อยลง
เป็นที่น่าพอใจถ้าเทียบกับปีที่แล้วก็คือปี สองพันห้าร้อย
แต่หลังจากนี้เจ็ดวันอันตรายมันยังเหลืออีกประมาณ สามถึงสี่ วันเนี่ยนะคะ
งานหนักต่อไปก็คือการดูแลว่าประชาชนที่จะเดินทางกลับมา
กลับมาทำงานจะดูแลกันอย่างไรนะคะ
มาดูเรื่องของสถิติกันก่อนนะคะเจ็ดวันอันตราย
ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด จนถึง สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา สี่ วัน
เกิดอุบัติเหตุทั้งหมดนะคะห้าร้อยหกสิบเจ็ดครั้ง
เสียชีวิตไปห้าสิบเก้าศพบาดเจ็บห้าร้อยเก้าสิบแปดคน
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด จังหวัดเชียงรายค่ะ
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดคือฉะเชิงเซาสี่ศพ
จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดคือเชียงรายและร้อยเอ็ดเท่ากันนะคะ
คน รวม สี่ วันอุบัติเหตุทั้งประเทศเลย
ครั้งเสียชีวิตไป สองร้อยสามสิบเจ็ด ศพ และบาดเจ็บ สองพันสามร้อยยี่สิบสอง คน
อ่าส่วนสถิติที่ดีกันบ้างก็คือจังหวะที่
ไม่มีผู้เสียชีวิตมีทั้งหมดสิบสองจังหวัดด้วยนะคะ
ขณะที่นครศรีธรรมราชสถิติอุบัติเหตุและผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุด
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดคือนครราชศรีมาและอุดรธานีค่ะ
โดยสาเหตุหลักเลยของอุบัติเหตุก็คือ
เมาแล้วขับและขับรถเร็ว
ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุหลักคือรถจักรยานยนต์นะคะ
เรื่องนี้พลตำรวจโทดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผู้ช่วย
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าคาดว่าตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่อง
จนถึงวันสุดท้ายของเจ็ดวันอันตรายก็คือสิบเจ็ดเมษายน
จะมีประชาชนทยอยเดินทางกลับกรุงเทพเป็นจำนวนมาก
ทางเจ้าหน้าที่เองเขาเตรียมความพร้อมและเปิดช่องทางพิเศษ
เพื่อระบายรถบนท้องถนนโดยเฉพาะเส้นทางหลัก
ถนนมิตรภาพสายเอเชียต่างๆและจัดจิตอาสาไปประจำ
ตามจุดตามปั๊มน้ำมันที่คาดว่าจะมีประชาชน
จอดรถใช้บริการสำหรับสถิติอุบัติเหตุตลอดสี่วัน
ที่ผ่านมาพลตำรวจโทดำรงศักดิ์บอกว่าก็ถือว่า
เป็นที่น่าพอใจเพราะตัวเลขผู้เสียชีวิตลดลงถ้าเทียบจากปีที่ผ่านมา
แต่ถ้าจะให้พอใจมากที่สุดคือจะต้องเป็นศูนย์นะคะ
ขณะที่มาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถพบผู้กระทำผิดในลักษณะที่สุ่มเสี่ยง
ต่อการเกิดอุบัติเหตุโดยประมาทก็คือดื่มแล้วไปขับไปขี่เนี่ย
สี่วัน เจ้าหน้าที่เขายึดรถเลยนะ ก็คือมาตรการดื่มไม่ขับยึดไว้ทั้งหมด
สามพันหกร้อยเก้าสิบห้า คันค่ะเป็นรถจักรยานยนต์ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด คัน
รถยนต์ เก้าร้อยห้าสิบสี่ คันดำเนินคดีกับคนที่เมาแล้วขับ
เยอะมากคุณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบเก้า คนค่ะ
ถิติจริงเราก็อยากให้มันเป็นศูนย์นะก็อย่างไรก็ตาม
ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะและใครที่เมาแล้วไม่ต้องขับดีกว่านะคะ
เดี๋ยวจะเกิดความสูญเสีย ใช่ค่ะ